เอาล่ะเมื่อกี้ที่ผมถามน้ำแข็งไปถามแค่นี้ ยังกลัวเลย
แล้วถ้าเจอแบบผู้หญิงคนนี้ที่กำแพงเพชรเนี่ยนะฮะ
เอาอย่างนี้ไปดูก่อนเลยถ้าแบบนี้คุณกลัวไหมฮะ

ในรถเป็นแม่ลูก พอเจอแบบนี้แม่บอกลูกเลย โทรหาพ่อ โทรหาพ่อ ครับ โทรหา พ่อ

ภาพนี้เจ้าของรถใช้มือถือถ่ายจากกล้องหน้ารถนะครับ
ที่ตัวเองนั่งอยู่เพราะว่ามีชายอายุประมาณ

คุณผู้ชมเห็นเป็นสีส้มไหมผมดูอาจจะออกชมพูชมพูหรือเปล่า
กางเกงขาก๊วยสีดำสะพายย่ามมายืนขวางหน้ารถทำท่า
โบกไม้โบกมือโหกเวกโวยวาย นะครับครับ
ในรถเป็นผู้หญิงฮะ แล้วบอกว่าโทรหาพ่อคือให้ลูกเนี่ยโทรหาสามีของเธอนะครับ ค่ะ
คนที่ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้คือนางสาวกัญญารัฐเจริญสุขอายุสามสิบปี
คือเจอแบบนี้ก็ไม่โอเคผมอ่านตามภาษาเขาเลยนะ
สำหรับเราและลูกมาขอเงินพอไม่ให้ขวางหน้ารถไม่ให้ไปโวยวายน่ากลัว
นะฮะ นางสาวกัญญารัฐคนที่เจอเหตุการณ์นี้
เป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นสำเร็จรูปอยู่ในตลาดนี้แหละ
ตลาดลานโพกำแพงเพชรฮะ เธอบอกว่าสิบโมงเช้าได้ของเมื่อวานนี้
กับลูกสาวสิบสองขวบและลูกสาวสองขวบเองนะสองคนนะครับ
ขึ้นรถจะไปทำธุระข้างนอกแล้วก็กำลังจะออกรถ
ชายคนนี้โดดเข้ามายืนเลยมาฝั่งคนขับ
แล้วมาเคาะกระจกบอกว่าขอตังค์ใช้หน่อยสิ
ครับ เออใครก็ไม่รู้มาเคาะกระจกขอตังค์ใช้หน่อยสินะฮะ
เธอบอกเธอทั้งตกใจเธอทั้งกลัวเลยตอบไปว่าไม่ให้
ไม่มีเงินเท่านั้นแหละครับผู้ชายคนนี้ฮะ
ลั่นตลาดเลยนะครับจากนั้นเธอก็นี่ไงคือมันมีรถคันอื่นเขาจะเข้าจะออกได้ไงค่ะ

พอเธอกำลังจะขยับรถหลบรถคันอื่นเขาเนี่ยนะฮะ
โอ้โหเขาเดินมาขวางหน้ารถแบบนี้แล้วส่งเสียงดังอย่างที่ผมบอก
แล้วทำท่าจะนอนขวางหน้ารถด้วยนะ

ครับพอตั้งสติได้ก็บอกให้ลูกโทรไปหาสามี
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็หนีไปนะครับ
เธอบอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยสอดส่องดูแลนี้หน่อยที่ตลาดเนี่ยนะฮะ
ที่ตลาดลานโพแห่งนี้เนี่ยเธอบอกว่า ลูกค้ามาซื้อของก็เยอะ
แต่คนเล่ร่อนก็เยอะคนเมาก็มีนะครับ
แล้วบางทีก็เดินมาขอเงินพ่อค้าแม่ค้าหรือชาวบ้าน
พอไม่ให้ก็จะแบบจะข่มขู่เขานะครับ
อยากให้ตำรวจสายตรวจก็เวียนไปดูเขาหน่อยนะฮะเพื่อความปลอดภัยครับ

บอกโอ้โหแต่ก่อนมีคนบุกเข้ามาถึงในร้านเลย
บอกว่าไม่ให้นะไม่มีเงินไม่ให้
เพราะว่าถ้าให้เนี่ยเดี๋ยวก็มาขออีก ฝากตำรวจหน่อยนะครับ